เมนูแรกที่เราจะเริ่มไปทานกันก็คือ

อ๋ออ๋อ อะไร
อยู่ที่จังหวัดระยอง

นี่ครับโอ้โหพอราดน้ำซุปลงไปนี่น่าทานจริง
มันเป็นอาหารที่ได้รับการปรับปรุงสูตรขึ้นมา

เตี๋ยวปากหม้อหลากหลายไส้หลายรสเลยนะครับ
ข้นครบเครื่องของคุณช้างบ้านฉางนะครับ

เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อคุณยายบายบ้านฉาง

มันฟ้องด้วยภาพแล้วครับคุณผู้ชมครับดูสิครับ
คนมารอต่อคิวกันเพียบเลย

วางจดเมนูแล้วก็เสียบกันเอาไว้
แล้วก็แจกบัตรคิวให้กับคนที่เข้ามาเข้ารอนะครับ

ตัวเขานั้นมีภรรยาเป็นชาวระยอง
แล้วก็มีอาชีพทำขนมหวาน
รวมถึงข้าวเกลียบปากหม้อขาย

เขาขายเนี่ยจนวันหนึ่ง
ภรรยาบอกว่าอยากต่อยอดธุรกิจ
เพราะว่าขายข้าวเกลียบปากหม้ออย่างเดียวเนี่ยมัน

จะทำยังไงดีเพื่อต่อยอดธุรกิจของเรา
เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวเกลียบปากหม้อ

ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อขึ้นมาเลยดีกว่า

ระหว่างขาวหวานให้มันเป็นอาหารขาว
แต่สไตล์การทำแบบขนมหวาน
เมนูก็มีให้เลือกหลากหลายไส้ครับ

แบบกุยช่ายก็มีไส้ข้าวโพดถั่วงอกและกะหล่ำกับแครอท
อันนี้สำหรับคนรักสุขภาพนะครับ
เวลาเสิร์ฟก็มาพร้อมกับเครื่องน้ำซุปกระดูกอ่อน
ลูกชิ้นปลาขาไก่เลือดหมูชัยเท้า
และน้ำซุปของที่นี่โอ้โหดีต่อสุขภาพ
เพราะว่าไม่ใส่ผงชูรสนะครับ
รสชาติแบบอร่อยเข้มข้นแบบธรรมชาติจริง
ราคาแบบธรรมดานะ

พิเศษก็จะราคาเพิ่มขึ้นมาหน่อยอีกนิดหนึ่งนะครับ

โอ้โหก็ไปทานกันได้นะครับ

ถ้าพิเศษ๕๐บาทนะ
ก็เพิ่มมาอีกแค่สิบบาทได้ชามใหญ่มาเริ่มเทิมก็ว่ากัน

พิกัดอยู่ที่สวนสมุนไพรสมเด็จ
พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ

แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ผมขึ้นให้แล้วด้วยนะครับถ้าใครไปไม่
ถูกก็โทรไปสอบถามได้พี่ครับร้านพี่อยู่ตรงไหนอะครับอ๋อถ้าถ้าอยู่ไกลเกินไปไปไม่ไหวอะครับพี่ครับ
ส่งได้ไหมครับ ลองถามดู ลองถามดู นะคะว่าจะมีบริการส่งหรือเปล่าหรือว่าจองตั๋วก่อนเขาเรียกอะไรนะจอง
จองคิวโทรไปสั่งก่อน นั่นแหละโทรไปสั่งกันก่อนได้หรือเปล่าเพราะว่าเห็นว่าต้องมีการต่อคิวกันเลยนี่นะ

เป็นการเพิ่มมูลค่านะคะแต่จริงแล้วก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเนี่ยก็มีอยู่แล้ว
เพิ่มมูลค่าให้กับการทำข้าวเกลียบปากหม้อแบบเดิมอยู่แล้ว
ได้ไอเดียลักษณะการทำแบบห่อแบบนี้นะ
คล้ายกับข้าวเปิ๊บที่สุโขทัยด้วยใช่ถูกต้อง